ดูอีกหนึ่งคดีค่ะที่อยู่ในความสนใจของสังคมตอนนี้นะคะ
โดยเฉพาะในโลกโซเทียลให้ข้อมูลออกมาเยอะเลยนะคะ
สำหรับกรณีน้องแอปเปิ้ลนักเรียนหญิงชั้นมหกโรงเรียนสตรีระนอง
ที่ถูกแทงถึงสิบเจ็ดแผลจนเสียชีวิต

ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาเป็นชาวพม่าสี่คน
ซึ่งก็มีข้อมูลที่ออกมาในโลกโซเทียลเนี่ยพยายามจะแสดงให้เห็นว่า
ชาวพม่าทั้งสี่คนนี้น่าจะเป็นแพ้
มีข้อมูลหลายอย่างนะคะทั้งภาพบทสนทนาอ้างถึงคนใกล้ชิด
ว่ามีส่วนรู้เห็นมีคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นคลิปเสียงที่อัดเอาไว้
ตอนที่น้องแอปเปิ้ลถูกแทงแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยค่ะ
เป็นการชี้แจงถึงรายละเอียดของบาดแผลของน้องแอปเปิลตามลำตัวเนี่ย
เขามาอธิบายถึงบาดแผลจุดต่างเนี่ยค่ะ
แผลที่รอยใหญ่ตรงไหล่ตรงสีข้างตรงคอ
ไม่น่าจะทำให้น้องแอปเปิ้ลเสียชีวิตเพราะว่าลึกแค่ชั้นกล้ามเนื้อ
แต่จุดที่ทำให้ถึงตายก็คือตรงบริเวณสะบักด้านขวาค่ะ
เป็นรอยแผลถูกแทงด้วยของมีคม
ลึกถึงปอดลึกถึงตับ
ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตปกติแล้วเนี่ยนะคะ
แผลถูกแทงจากของมีคมจะมีรูปร่างในลักษณะเดียวกันกับอาวุธที่ใช้แทง
ส่วนขนาดของแผลอาจจะยาวกว่าอาวุธได้
ในกรณีที่ทิศทางของแผลอาจจะแตกต่างกันออกไป
เช่น มีดขนาดหนึ่งแทงทะแยงแทงตรงรอยแผลก็จะต่างกันนะคะ
หรือมีดขนาดหนึ่งตอนแทงลงไปเนี่ย
ส่วนคมมีดกรีดผิวหนังให้ยาวออกไปอีกก็ได้
แผลมันก็อาจจะใหญ่กว่ามีดที่ใช้เป็นอาวุธ
ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับขนาด ทิศทาง องศา และแรงที่ใช้กระทำค่ะ
กรณีของน้องแอปเปิ้ลจะเห็นได้ว่าแผลถูกแทงที่ด้านหลังขวา
ทุกแผลมีขนาดเท่ากันคือสามเซนติเมตร
และสอดคล้องกับขนาดของแผลบนเสื้อ
ในขณะที่อาวุธของกลางที่เป็นหลักฐานที่มีการสั่งฟ้องจำเลย
เป็นมีดขนาดสองเซนติเมตร
นี้ตั้งคำถามว่า
มีดขนาดนี้ทำให้เกิดแผลถูกแทงที่ปากแผลยาวถึงสามเซนติเมตรได้หรือไม่
ซึ่งคำตอบก็คืออาจเป็นไปได้ค่ะ
แต่จะต้องแทงทุกครั้งเนี่ยต้องมีองศามีการออกแรงแทบเท่ากันตลอดทุกแผล
เพื่อให้แผลขยายออกไปถึงสามเซนติเมตร
คำถามก็คือ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไหนที่จะยืนยันได้ว่า
มีดอันนี้ล่ะคืออันเดียวกันกับที่สร้างแผลบนตัวน้องแอปเปิ้ลจริง
นอกเหนือจากคำสารภาพของพม่าทั้งสี่คน
ที่พวกเขายืนยันว่าถูกทำร้ายจนรับสารภาพ
คือมีรายงานข่าวบอกว่าพม่าที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยถูกซ้อมจนรับสารภาพ
พม่าเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาทำร้ายน้องแอปเปิ้ลตามรายงานก่อนหน้านี้บอกว่า
เพราะว่าไปแซวน้องแอปเปิ้ลน้องแอปเปิ้ลโมโหก็ต่อว่ากลับไป
พม่าก็เลยโกรธแทงน้องแอปเปิ้ล
แต่ข้อมูลหลายอย่างในโลกโซเทียลตอนนี้คือมันน่าสนใจจริงๆ